คุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์ที่โอ้โหสุดสลดแล้วก็สะเทือนขวัญเหลือเกินนะครับ
ลูกชายเนี่ยคือเมายาแล้วก็เคยขอเงินแม่ขอไม่ได้
ก็ทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ซ้อมแม่หลายครั้งต่อหลายครั้ง

เอามีดปอกผลไม้จ้วงแทงหน้าอกซ้ายของแม่

แล้วก็มีดไปตัดคั่วหัวใจจนแม่ตายคาเตียงแบบนี้

ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญ
เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลบางพลับอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตคือคุณยายจิราภาบุญเลิศอายุ แปดสิบเอ็ด ปี
เสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนชั้นล่างของบ้านนะฮะ
หน้าอกด้านซ้ายมีบาดแผลก็อย่างที่บอกไปนะฮะ
ว่าถูกมีดปักลงไปแล้วก็ตัดคั่วหัวใจนะครับ
ส่วนมีดซึ่งเป็นอาวุธเป็นมีดปอกผลไม้ยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรตกอยู่ข้างศพนะครับ
ในบ้านมีร่องรอยการต่อสู้แล้วก็การรื้อค้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่เจ้าหน้าที่รุดไปบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
บ้านนี้อาศัยกันอยู่สามคนก็คือนางจิราภาผู้เสียชีวิตนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายนัทจักรบุญเลิศหรือว่าเค
ซึ่งเป็นลูกชายแท้ของนางจีราภานะครับ
แล้วก็ยังมีหลานชายอีกคนนะฮะซึ่งหลานก็คือ
ลูกชายของนายเคอยู่ในบ้านนะครับ
หลานบอกแบบนี้ตอนผมวิ่งเข้ามาในบ้านนะ
เห็นพ่อวิ่งสวนออกไปและขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีอย่างรวดเร็วเลยนะครับ
พอมาดูที่เตียงที่หน้าทีวีเห็นย่าตายแล้วคุณ
ทีนี้ครับช่วงสองทุ่มเมื่อคืนนี้
มีชาวบ้านให้เบาะแสกับตำรวจนะฮะ
เห็นนายเคเดินอยู่บริเวณงานประเพณีแห่โคมไฟ
เจ้าพ่อกวนอูอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ตำรวจนำกำลังไปจับกลุ่มตัว
คุณผู้ชมดูตอนกลางคืนหน่อยที่ไปจับกลุ่มตัวแล้วนะครับ
นี่ฮะ ตำรวจสอบปากคำ
เจ้าตัวพูดจาวกวนอ้างเรื่องของกุญแจรถ
คือไปถามหากุญแจรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้าน
กุญแจมันหายไปไหนแล้วไปถามกับใคร

เขาเดินไปที่รถจักรยานยนต์ตอนนั้นเสียบกุญแจที่แม่ให้ไม่ได้
แต่ไปเจอกุญแจรถจักรยานยนต์มันอยู่ใกล้รถจักรยานยนต์นั่นแหละ

ทีนี้ด้วยความโมโหความพานฮะ
กลับมาหาแม่เอามีดจ้วงแทงทันทีนะครับ

ก็คุยเอาเนี่ยครับที่ไข่ไข่รถเนี่ย

พอดีไปคุยคุยแม่เขาแม่เขาบอกไม่ไม่ไม่มีครับ
แล้วเขาไปเขาก็หยิบกุญแจอะไรเขาหยิบอะไรนะ

ผมก็อยู่ไปถามไปถามมา
ผมก็เลยคิดยังไงพวกหยิบมีดมัน
ได้สำนึกไหมนะตอนนี้
แต่กว่าจะสำนึกได้ก็สายไปแล้ว
จริงถ้าเกิดว่าเจอกุญแจที่มอเตอร์ไซค์ก็น่าจะจบแล้วไง

ชาวบ้านบอกโหผู้ชายคนนี้ทำร้ายแม่เป็นประจำนะ
แม่ของเขาเข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำเพราะถูกซ้อม
ท้ายที่สุดโดนลูกฆ่า
ก็เอารับความผิดไปเต็มนะฮะ